เอามาดูคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันหน่อยหัวหน้าพรรคก้าว ไกล อ๋อ ค่ะ
ก็แน่นอนเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่นี่ล่าสุดก็มีการออกมาโพสต์อะไร
เขาก็ระบุว่าทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐวงเล็บทิมหัวหน้าพักเก้าไกล
คือมีการเปลี่ยนข้อความที่ระบุในในโปรไฟล์เอาไว้

แต่หลังจากเมื่อวานนี้ที่ทางด้านของคุณเศรษฐาเนี่ยก็ได้รับการโปรดเกล้าแล้ว

ใช่ค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นผู้นำหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แบบนี้สั้นแล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าเป็นนักการเมือง
ก็ต้องเปลี่ยนแหละก็ต้องเปลี่ยนแหละนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะนะคุณผู้ชมคะไปดูกันต่อเลยก็แล้วกันค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปดูความเคลื่อนไหวค่ะ
ในแวดวงทางการเมืองกันอยู่นะแต่ว่าเป็นต่างประเทศกันหน่อย
และการอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนค่ะ
ก็แน่นอนแม้จะเพิ่งลงจากเก้าอี้ไปหมาดๆแต่ก็แน่ลูกชายเนี่ย
ยังไงนายพลฮุนเนี่ยก็จะได้ขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่
ข้อความผ่านนายพลหุ่นมาเน็ตเป็นนายกคนใหม่
แสดงความยินดีกับนายกคนใหม่ของประเทศไทย
นี่แหละค่ะก็บอกว่าเป็นวันที่สวยงาม
เมื่อสองประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาและไทย

แม้ว่าข้าพเจ้าจะลงจากตำแหน่งนายกกัมพูชา มีผลตั้งแต่วันนี้ไปแล้ว
แต่ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ได้รับเลือกจากรัฐสภาให้เป็นนายกคนใหม่ของไทย
หวังว่านายกคนใหม่ทั้งสองอาจจะหมายถึงว่าลูกชายของตัวเองด้วยนะคะ
รวมไปถึงคุณเศรษฐาจะทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศต่อไป
ก่อนหน้านี้เองอย่างที่บอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ย
เคยมีการโพสต์แสดงความยินดีนะคะคุณทักษิณเนี่ยที่กลับประเทศไทยด้วยบอกว่า
ผมได้รับข่าวดีมาว่าพี่ชายของผมทักษิณกลับไทยอย่างปลอดภัย
และกลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งโดยเฉพาะได้อยู่กับหลานที่เขาคิดถึงอย่างสุดซึ้ง
ขอให้พี่ชายมีสุขภาพที่แข็งแรงก็ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ
ที่เอาเรื่องของคุณฮุนเซนมาพูดเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างจะมีความสนิทสนมกับคุณทักษิณ
ถ้าเป็นคอรมอที่เป็นนายกจากเพื่อไทยแล้วเนี่ย

ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น ภาพที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณทักษิณแล้วคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย อ่า

ทีนี้คุณผู้ชมคะเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของคุณอุ้งอิงแพทองทานหน่อยละกันค่ะ
ลูกสาวคุณทักษิณก็มีการโพสต์ไอจีนะคะ
แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐานายกคนที่สามสิบของประเทศไทย
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาและพักเพื่อไทย

ก็คือการพาประเทศไทยออกจากวิกฤต

ก็คือทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นค่ะ
ฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าพักเพื่อไทยจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
ทำทุกวิถีทางเพื่อสะสังปัญหาที่ค้างคา

สร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน

แต่ว่าเอาจริงนะคุณดิฉันก็ไปไถดูทั้งหมดเลย

ไม่เห็นมีการอัปเดตเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณพ่อ
ที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ อืม
จริงก่อนหน้าก็คือวันที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย

ก็เป็นโพสต์คู่กับลูกสาวน้องทิทา
แล้วก็บอกว่าน้องทิทาเป็นกำลังใจของแม่
บอกว่าเด็กน้อยเล่นไปกังวลแม่หายไป
แล้วก็เป็นท่าที่คุณอุ้งอิ๊งหอมแก้มน้องทิธานนะคะ